เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับรถยนต์คันหนึ่งนะฮะคือเขาขับไป
บอกว่าขับตามรถที่เขาขนพวกกองฟางอะครับแล้วเศษของฟางเนี่ยมันเข้ามาในใต้รถเขา
ค่ะ พอขับขับไปเนี่ยปรากฏว่าไฟมันไหม้ฮะฮะ
แต่มันจะเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือค่ะ
อันนี้เดี๋ยวต้องดูกันนะฮะแต่ว่าดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับ

นี่ฮะ มีระเบิดตรงนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ สุดท้ายทีแรกตอนที่เขาหันหลังกลับมาแล้วกะว่าจะไปหาอะไรมาฉีดกันเพิ่มเติมแล้วระเบิดตู้มมาเนี่ย คือก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ จะเข้าไปใกล้ก็กลัวอันตรายนะครับ สุดท้ายวอดทั้งคันนะฮะทุกผู้ชมครับ รถคันนี้วอดทั้งคันเลยนะครับ ฉีดเลย
เฮียขับรถเอามาโพสต์เอาไว้นะครับนี่ฮะอันนี้ตอนแรกๆนะครับ
ท้ายคลิปเนี่ยจะเห็นแบบไฟลุกไหม้จนวอดทั้งคัน
แล้วเจอความร้อนไฟก็เลยลุกขึ้นมา
นี่เห็นไหมฮะสุดท้ายเนี่ย คือดับไม่ทันจริงนะครับ
ถ้าขับรถไปตามรถขนฟางแล้วเศษฟางมันหล่นอยู่แถวถนน
หรือมันลอยมาแล้วมันเข้าใต้ท้องรถเรา

มันจะทำให้ไฟไหม้ได้ขนาดนี้เลยเหรอคะ?

มันจะลุกไปถึงตัวถังห้องเครื่องขนาดนี้เลยเหรอ
ต่อให้ถ้าเกิดฟางที่มันติดอยู่ใต้ท้องรถ

คือมีคนที่เห็นคลิปนี้แล้วเข้ามาโพสต์
คอมเมนต์เอาไว้หลายคนก็ตั้งข้อสังเกตนะฮะ

บอกว่าขับตามรถกระบะขนฟางมา
พอก้อนฟางมันร่วงลงที่ถนนเนี่ย
เขาขับตามหลังมาเขาก็เหยียบก้อนฟาง
พอเหยียบก้อนฟางเขาตัดสินใจจอดรถ

ทีนี้จังหวะนั้นมันมีสุนัขแถวนั้น

เขาก็กลัวสุนัขเขาก็ตัดสินใจขึ้นรถ

เศษฟางเนี่ยมันยังอยู่ใต้ท้องรถ

แล้วไฟลุกไหม้แล้วเข้าไปถึงห้องเครื่อง
ของตัวถังด้านในแล้วทำให้เกิดออกไป
แก๊สจะน้ำมันอะไรก็แล้วแต่จนไฟลุกพลึบขนาดนี้เนี่ย
คือใต้ท้องรถเนี่ยไอ้พวกวัสดุอุปกรณ์ในการปิดการกั้นต่าง
ความจริงมันก็มันก็แน่นหนาพอสมควร

เดี๋ยวต้องให้ผู้เชี่ยวชาญเขาตรวจสอบกันอีกทีนะฮะ
แต่ว่ารถคันนี้ก็ตามคลิปแล้วฮะ
คือวอดเลยฮะ หมดเลยครับใช่ค่ะ